ขอคุยกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยก่อน

รองหัวหน้าพักเพื่อไทยหนึ่งในคณะทำงานคณะเจรจาของพักเพื่อไทยด้วยนะครับ
ตกลงณขณะนี้การจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างไรนะฮะ

สวัสดีครับ ครับ ครับ ครับ ครับ

ขออนุญาตสอบถามก่อนวันนี้ต้องออกแถลงข่าวออกแถลงการตอนตีห้าครึ่งเลยเหรอฮะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์
ถ้าอย่างนั้นมันจะออกไปสายหน่อยมันก็ไปติดเสาร์อาทิตย์
คือคุณคุณภูมิธรรมที่ออกไปเนี่ยคือเรื่องที่ว่ายังไม่อยากให้
จริงมันก็เป็นระเบียบนะครับ
มันเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้ไปสั่งการอะไรเพียงแต่บอกว่า
โดยปฏิบัติเนี่ยตรงนี้ผมอยากย้ำเตือนเท่านั้นเองว่าการอนุมัติโครงการใหญ่ๆก็ดี
การจัดเรื่องการเงินก็ดี หรือการจัดการเรื่องการแต่งตั้งบุคลากรที่ดีก็ดีเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่ควรพิจารณาให้เหมาะสมรอบคอบ กฎหมายว่าเขาต้องไปขอกกตก็มีอยู่แล้ว
ใช้อะไรที่มันมาก ผมก็ไม่หมายความว่าท่านนายกจะไปท
ส่วนกรณีท่านประหลัดกระทรวงทั้งหมดเนี่ยผมก็บอกไปแล้วว่า
หลังนี้ดูแล้วรัฐบาลก็กำลังใกล้จะเกิดขึ้นแล้วถ้ามันเกิดขึ้นได้เร็วเนี่ย
การที่งานด้วยกันหรือการที่ท่านจะรับนโยบายที่
รัฐบาลใหม่ได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรมา
แล้วก็เป็นเรื่องที่ได้พูดกับประชาชนไว้เนี่ย
มันก็ต้องการสนองนโยบายให้มันประสบความสำเร็จ
เพราะฉะนั้นในฐานะท่านเป็นประหลัดกระทรวงเนี่ย
อะไรที่พอสมควรได้เนี่ยเพราะเราก็หวังว่าท่าน
จะเป็นหัวหอกคนสำคัญในกระทรวงนั้นที่จะต้องจัดบุคลากร
จากองค์ประกอบจากอะไรต่างเนี่ยมาตอบสนองการทำงาน
ตามนโยบายก็เป็นการตอกย้ำเตือน
แล้วก็เป็นการพูดถึงสิ่งที่เราปรารถนาก็ได้
การต่อไปได้บ้าง ครับนั่นนั่นหมายความว่าคุณภูมิธรรมกำลังจะส่งสัญญาณว่า
รัฐบาลใหม่ เดี๋ยวก็จะมาแล้วไม่น่าจะช้ามากนัก
เพราะว่าเริ่มจะมีการโหวตการอะไร
แล้วก็ตัวแทนของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในสภาก็มีคนอยู่
แล้วยังไงมันก็ต้องจบอะครับประเทศมันไม่จบไม่ได้
เพราะว่าฐานมันก็วิกฤตหมด
ผมก็พูดในฐานะรัฐบาลใหม่จะมาอาจจะเป็นพรรคเพื่อไทยก็ได้
หรือจะเป็นพักไหนได้ที่มันจะใจซึ่งก็ไม่นานหรอกครับ
ไม่มีเวลาที่จะไปทำให้มันยืดเยอะยาวนาน
เมื่อเมื่อวานนี้เนี่ยการแถลงของพรรคเพื่อไทยในการจับขั้วรัฐบาลใหม่เนี่ย
ตัวเลขหยุดอยู่ที่สองร้อยสามสิบแปดใช่ไหมครับคุณภูมิธรรมที่ชาติพัฒนาชาติไทยพัฒนา

แล้วจะเติมแบบไหนอะไรยังไงเข้ามาให้เกินสองร้อยห้าสิบเนี่ยฮะ สองร้อยสามสิบแปดนี่ครับสอง
ยงใช่ไหมฮะ ครับผมเรียนอย่างนี้นี่คือกระบวนการที่เราเริ่มต้นตั้งแต่ อีกสิบสองเสียงครับ
สี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดสิบเอ็ดเป็นสองร้อยสิบสอง
ครับสองร้อยสองก็บวกรายได้ทุกอย่างออกมา

เราเริ่มต้นด้วยวิธีคิดใหม่ในการจัดตั้งรัฐบาล

เราไม่ได้เริ่มต้นด้วยวิธีว่าตกลงเราจะเอาไงมีกี่พักมารวมกัน
เราบอกว่ามาทำความเข้าใจกันก่อน
วันนี้เราอยู่ภายใต้วาระพิเศษ สถานการณ์พิเศษและกติกาพิเศษ
มันไม่สามารถทำอะไรอย่างอย่างเดิมได้
ก็จบแล้วครับมันก็ตกลงกันได้แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่
แล้วยิ่งมาอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรวมต้องเยอะต้องอะไรที่กติการรัฐมนุนเป็นอย่างนี้เนี่ย
เราลองบอกว่าเราเริ่มต้นใหม่ถ้าเราคิดแต่เรื่องแบบเดิมเนี่ย
มันจะตั้งไม่ได้หรอกเพราะจะคุยกันกว่าจะมาตกลงกันเรื่องเรื่องรายละเอียดนี้
วันนั้นพรรคเพื่อไทยเสนอ ถ้าทำแบบเดิม ที่ทำมาแล้วในในขณะนี้
ไปร่วมกับพักเก้าไกร ครับ ก็ไม่มีได้คะแนนมากกว่านี้
ก็เป็นสามร้อยสิบสองบวกนิดหน่อย อ่า เพราะว่าก็เราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า
วุฒิสมาชิกเกือบทั้งหมดเลยว่ามีก้าวไกลไม่โหวตให้
คือเป็นรัฐบาลได้แต่ว่าไม่ได้นายก
ก็ไม่ไม่โหวตให้นายกมันก็ ได้ครับ ครับ นะฮะ
ไปดำเนินการเพื่อจะเชิญชวนคนอื่นมา
เราก็ทำอย่างเปิดเผยพูดคุยกันทุกพักหกพักด้วยกัน
ถามว่าตกลงจะสามารถร่วมกันยังไงไม่ได้บ้าง
ที่พักเก้าไกรเขาดำเนินการแล้วติดขัดอะไรหรือทำไม
เขาเขาก็พูดออกมาชัดเจนผมบอก พูดมาชัดเจนก็ช่วยบอกสาธารณชนด้วยว่าเราคิดยังไง เขาก็พูดมาชัดเจนว่าอย่างพรรคที่เบาที่สุดก็คือพรรคชาติพัฒนากล้า พรรคชาติพัฒนากล้าบอกว่าถ้าไม่มีหนึ่งร้อยสิบสองก็จบเขาก็ยกให้ นะครับแต่ว่าพรรคครับ อืม ครับ
รวมไทยสร้างชาติใช่ไหมรวมไทยสร้างชาตินะฮะก็ก็บอกว่าก็มากกว่านั้นคือวิธีคิด
ทางการเมืองนะครับแนวทางการทำงานมันมันต่างกัน
เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ร่วมไม่ได้พักที่มากที่สุดก็คือพักของ
ของรวมไทยสร้างชาติที่บอกว่ายังไงก็ไม่มีทางร่วมมือ
กับพรรคก้าวไกลได้เพราะทุกอย่างไม่ได้เหมือนกันเลยแตกต่างกัน
ยังไม่ต้องหวังว่าจะได้สวซึ่ง
ยังมาจากที่มาที่หลายหลากหลายแตกต่างกันไปได้
จะยิ่งยากเพราะฉะนั้นเราถึงได้บอกกับพระเก้าไกลว่า
มันไม่มีทางเลยที่เป็นทางออกคือ
มีอย่างเดียวเขาก็ต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
เรายังมีหนทางที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ แต่ว่าเราไม่ใช่ศัตรูกันการเป็นฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลเนี่ยถ้าทำการเมืองในมิติใหม่เนี่ย ได้
นะครับ เพราะว่าเขาเชี่ยวชาญเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้ว เราเป็นฝ่ายรัฐบาลคุณทำหน้าที่ตรวจสอบได้เต็มที่ ไม่จำเป็นที่จะต้องมามาเกลี้ยเสียกัน
ส่วนแนวทางทำงานเราบอกแล้วว่าถ้าเราทำงานนะครับเราเป็นรัฐบาล
คุณเป็นฝ่ายค้านถ้าการเมืองในมิติเดิม
เดิมก็คือว่าถ้าฝ่ายค้านเสนอมารัฐบาลไม่เอาถ้ารัฐบาลจะเอาฝ่ายค้านก็ต้องค้าน
เราบอกว่าอย่างนั้นประเทศไม่ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า
อะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเราทำอะไรก็ตามที่คุณเสนอเป็นนโยบายตรงกับนโยบายที่เรามีเราทำ
เราขอเรื่องเดียว ถ้ามีเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับเรื่องข้องกับสถาบัน ที่เป็นศูนย์รวมของคนไทย
เสนอมายังไงเราก็ไม่โหวตให้เพราะถือว่าเราคืออย่างนี้ชัดเจนนะครับ

คุณภูมิธรรมที่ไปที่ไปเจอกันเมื่อวันก่อนที่ว่าเดินข้ามจากตึกของเพื่อไทยไปตึกของก้าวไกลเนี่ยก็บอกอย่างนี้ไหมฮะ
ก็บอกแบบนี้ครับว่าทั้งหมดนี้มันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย เรามีทางเลือกหลายทาง
ที่ทางฝ่ายแปดพรรคเดิมก็ยังขาด พรรค ภูมิใจไทย ไทย
ไทยสร้างไทย อ่าไทยกับเป็นธรรม
เรารวมได้จากทั้งสองปีกนะครับพรรคฝั่งมีแปดพรรคเนี่ยก็มาอยู่ด้วยกันกับเราห้าพรรครวมกัน ก็เหลือสามพรรคคือก้าวไกลเป็นธรรม แล้วก็ไทยสร้างไทย พรรคนี้ก็ได้มา ครับ อ่า
หมดเหลือประชาธิปัตย์พรรคเดียวเหลือสองพรรคสามพรรคเหลือประชาธิปัตย์เหลือ เราได้ภูมิใจไทยมาพรรคเดียวเหลือประชาธิปัตย์เหลือรวมไทยสร้างชาติกับเหลือพลัง ประชารัฐ ตัวเลขมันก็ได้แบบนี้วันนี้เราอยู่ภายใต้ ครับ
เราเคยยืนยันว่าถ้าเราเลือกแลนด์สไลด์เราวางไว้ที่สามร้อยสิบคะแนนถ้าเราได้เนี่ย
เราได้อยู่ในมือแล้วเราก็บอกว่าถ้าคุณสนับสนุนเนี่ยนะครับโดยที่คุณก็เป็นฝ่ายค้านเราเป็นฝ่ายรัฐบาล
เรื่องรัฐมนูลประตูและบานแรกมันเปิด
เพราะเมื่อคุณยกให้เราเป็นรัฐบาลได้ผ่าด่านของการเลือก สามร้อยเจ็ดสิบห้า ได้
เรากลับมาเป็นรัฐบาลเนี่ยเราจะดำเนินการวาระแรกของรัฐธรรมนูญ ของค รม. ครับคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่
ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ